ผลฟุตบอลกันหน่อยนะครับสำหรับมหากรรมซีเกมครับ
ที่แข่งขันกันก่อนกีฬาชนิดอื่นนะครับก็เป็นสายของทางเวียดนามครับ
เจ้าภาพซึ่งคนดูก็คงยังแน่นขนาดเหมือนเดิมนะครับ
เพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเล่นเกมรับเหนียวแน่นแล้วก็เจาะไม่เข้าจริงนะครับ
ก็ดูจะเร่งไม่ขึ้นทั้งสองทีมจบศูนย์ศูนย์นะครับ
ทำให้เวียดนามเนี่ยยังไม่สามารถแซงขึ้นไปเป็นทีมนำของกลุ่มได้นะครับ
ก็เดี๋ยวไปติดตามนะครับความเคลื่อนไหวของคู่นี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูความพร้อมของทีมไทยด้วยนะครับ
ก่อนที่จะเจอทางสิงคโปร์ในวันนี้นะครับติดตามได้จากรายงานของคุณทันทัศน์วินิตมานนท์ครับ
ทีมชาติไทยชุดสู้ศึกซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ลงสนามฝึกซ้อมต่อเนื่องก่อนเตรียมดวลทีมชาติสิงคโปร์เวลา สิบเก้านาฬิกา
เป้าหมายเกมนี้คือการคว้าสามแต้มเพื่อเพิ่มโอกาสผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
ช่วงค่ำเมื่อวานที่ผ่านมาทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาโน่ โพลกิ้งลงฝึกซ้อมต่อเนื่องณสนามในศูนย์ฝึกนามดิ่ง
ก่อนลงแข่งขันกับทีมชาติสิงคโปร์ในศึกซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มกลุ่มบีนัดที่ สอง วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา
การซ้อมครั้งนี้ใช้เวลาราวหนึ่งชั่วโมง นักเตะที่เดินทางมาซ้อมคือแข้งที่ได้ลงสนามไม่เต็มเกมและเป็นตัวสำรองในนัดแรก
มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยกล่าวว่าทุกคนรู้ดีอีกสามเกมที่เหลือจะเป็นเกมที่ยาก
นัดต่อไปเจอกับสิงคโปร์นอกจากจะไม่มีโจนาธานเข็มดี จะต้องรอเช็คความฟิตของวิลเลียมไวเดอร์เชอร์ที่บาดเจ็บจากเกมนัดแรก
มีความทั้งทีมเวิร์คแล้วก็กำลังใจกำลังกายกำลังรวบรวมสติให้เข้มแข็ง
ซึ่งแป้งคิดว่าเมื่อวานก็เป็นเกมหนึ่งนะคะที่จะเป็นเกมที่มีประสบการณ์ที่ดี
สำหรับผู้เล่นทั้ง สิบเอ็ด คนแล้วก็บวกอีก ห้า คนที่ลงไป
ตนและเพื่อนร่วมทีมจะใส่เกินร้อยเพื่อคว้าชัยในเกมกับสิงคโปร์ให้ได้
แต่จะประมาทคู่แข่งไม่ได้เลย
นอกจากนี้ชนาธิป สรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทยชุดใหญ่
ได้วิดีโอคอลมาให้กำลังใจมาดามแป้งผู้จัดการทัพช้างศึก
และเหล่าแข้งชุดสู้ศึกซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ให้สู้ต่อไป
โดยกล่าวสั้นว่าแม้เจอสถานการณ์ที่ยาก
แต่ก็ยังมีโอกาสเข้ารอบในช่วงสามเกมที่เหลือ
กุนซือวัย ห้าสิบเอ็ด ปี มีจุดเด่นคือความเข้าใจร่วมกันในเกม
เพราะแกนหลักส่วนใหญ่คือผู้เล่นจากศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก
แม้จะไม่มีสองพี่น้องตระกูลฟันดี้ แต่ยังมีสามผู้เล่นโควต้าอายุเกินฝีเท้าดี
ไม่ว่าจะเป็นไซฟูนิซาม ซูฟามีอารีฟิน และชารูซาซาลี
ซึ่งทั้งหมดพร้อมลงสนามในเกมนี้ ส่วนสถิติที่พบกันในศึกซีเกม ห้า ครั้งหลังสุด
ทีมชาติไทยชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ยิงได้ แปด และเสีย สอง ประตูเท่านั้น
ส่วนตารางคะแนนหลังผ่านนัดแรกของกลุ่ม บี ทัพช้างศึกอยู่อันดับ สี่ ตามหลังมาเลเซียจ่าฝูง สาม คะแนน
เกมกับสิงคโปร์จำเป็นต้องคว้าชัยเพื่อเพิ่มโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป
แต่หากแพ้ในเกมนี้โอกาสเข้ารอบจะริบหรี่ทันที
กฤษดาวินถ่ายภาพ ทันทัศน์วินิตมานนท์ ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศเวียดนาม
ก็เชื่อว่าบรรยากาศในช่วงหนึ่งทุ่มของวันนี้นะครับคนก็จะแน่นสนามเหมือนกันนะครับ
เพื่อที่จะมาเชียร์ทีมไทยด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็กองเชียร์เวียดนามอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
ที่จะเข้ามานะครับลุ้นเชียร์ทีมคู่แข่งที่เจอกับไทยนะครับซึ่งเราก็ต้องผ่านความกดดันตรงนี้ไปให้ได้โดยเฉพาะ